สลับมาดูเรื่องของหมูแพงกันหน่อยคุณผู้ชมแน่นอนนะฮะหมูย่างเมืองตรังของดี
ของจังหวัดตรังตอนนี้ย่างไม่ไหวต้องปิดไปแล้วกว่าสิบร้านค้า
เพราะว่าหมูมันแพงเหลือเกินนะฮะบางร้านบอกว่าโอ๊ยขายมาสามสิบปี
ไม่เคยเจอหมูแพงอะไรขนาดนี้นะฮะตลาดสดเทศบาลนคร
รังกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ขายหมูย่างหมูสดต่างบอกว่าไม่ไหวขอปิดก่อน
ชั่วคราวนะแต่ว่าถาวรหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันอีกที
จริงแล้วปิดมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วล่ะหนึ่งมกราคม
บางร้านยังคงขายได้ยังคงที่จะทนได้ก็ขายต่อเพราะมียอดสั่งซื้ออยู่
ส่วนร้านตรังหมูย่างครับยังมีลูกค้ามาใช้บริการอยู่เยอะร้านนี้
นายประเสริฐน้ำผุดอายุห้าสิบเจ็ดปีเจ้าของร้านตรังหมูย่างบอกว่าช่วงนี้
ผลกระทบเยอะมากเพราะราคาหมูแพงนะฮะสู้ไม่ไหวเหมือนกัน
แต่มันเป็นอาชีพอะต้องขายเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะฮะ
ก็ต้องปรับราคาขึ้นบ้างไม่ให้มันขาดทุนนะครับ
ผู้ประกอบการรายอื่นอื่นเขาบอกว่าต้องกัดฟันสู้กันต่อไปนะฮะ
สู้ยังไงสุดท้ายไม่ไหวก็หยุดร้านก่อนปิดร้านก่อนนะฮะ
เราต้องขายราคานี้เพื่อพยุงลูกค้านะถึงแม้ว่าขายไม่ได้นะฮะ
ก็บางทีก็ต้องขายนะฮะเพราะว่ากระทบเป็นห่วงโซ่กันไป
รวมไปถึงพนักงานในร้านนะฮะเราก็ต้องดูแลกัน
พยุงประคับประคองกันไปเพื่อพาตัวเองแล้วก็ร้านนั้นให้อยู่รอดต่อไป
ตอนนี้คนขายคนซื้อลำบากทั้งนั้นก็อยากฝากไปถึงรัฐบาล
คุมราคาหมูให้หน่อยให้มันอยู่ในวงจรที่มันเป็นธรรม
ไม่กระทบกับผู้บริโภคฟังเสียงเจ้าของร้านเขาหน่อยฮะ
ปรับกลยุทธ์นี้ยังไงบ้างครับ เนี่ยเราว่าเราต้องวิเคราะห์ดูก่อนว่าหมูเราหมูที่มันขึ้นไปสูงสุดกี่ตังค์
แล้วเราจะขายจะขายกี่ตังค์นี่พ่อก็นั่งคำนวณอยู่
เนี่ยพอพรุ่งนี้หมูมันมา สองตัวนี้ยอดกี่บาท
แล้วเราคือค่าใช้จ่ายเราทั้งหมดกี่ตังค์
เราขายได้กี่ตังค์เนี่ยว่าจะมามาวิเคราะห์ดูก่อนว่ามันมันหยุดอยู่ที่เท่าไหร่

แล้วมีแววว่าจะหยุดขายก่อนไหมคะ
มันก็ลูกค้าเราเขามากินทุกวันนี้
เราต้องทำให้น้อยลงเท่านั้นถ้าหยุดขายคงจะลำบาก
คือไม่ได้อะไรเราก็ต้องทำใช่ไหมเพราะมันเป็นอาชีพของเรา
วอนรัฐบาลหรือประตู
รัฐบาลว่ามาตรการยังไงที่ควบคุมหมูให้อยู่ในในในวงจรได้ คือในราคาที่สูงสุดได้ ที่ไม่กระทบกับคนกินเยอะเข้าใจไหม
นี่ฮะก็วิงวอนไปถึงรัฐบาลนะครับอีกท่านหนึ่งครับ
คุณนัตติการบุญรินอันนี้เป็นเจ้าของแผงหมูย่างที่ตลาดสด
เทศบาลนครตรังเหมือนกันก็บอกว่าหลังจากราคาหมูที่มันแพงเนี่ย
ขายหน้าร้านก็ไม่ไหวเหมือนกันก็เปลี่ยนแล้วกันมาขายออนไลน์แทน
นะแต่ขายออนไลน์ราคามันก็สูงสินะฮะก็ต้องถามลูกค้าว่าลูกค้ารับราคานี้ได้ไหม
นะฮะมันมีต้นทุนสูงขึ้นราคาหมูมันแพงหมูมันขาดตลาดเป็นโรคตายกันไป
แล้วก็จะใกล้ช่วงตู่จีนเข้าไปอีกพอถามลูกค้ารับได้ก็ขายกันไป
ตอนนี้ก็ต้องปรับตัวลดปริมาณหมูลงเพราะว่าหมูมันก็หายากเหมือนกันนะฮะ
ส่วนราคาตอนนี้เนี่ยมันก็ยังขึ้นอยู่ลูกค้าหลายคนที่เคยส่งประจำก็เลิกสั่งไปบ้างเหมือนกัน
จากหมูแพงแล้วไอ้อุปกรณ์ต่างวัตถุดิบมันก็แพงขึ้นตามไปด้วย
แล้วแววมาว่ามันน่าจะแพงอีกสักระยะหนึ่งเลยทีเดียว นะฮะ ใช่